หนึ่งที่ออกมาบอกว่าเขาจะส่งกล่องกำลังใจ
ไปให้กับทุกคนที่มาลงชื่อไว้ในเพจของเขาคือคุณพิมพ์ริพาย
เขาบอกเลยนะฮะมีการไลฟ์สั้นแบบนี้นะครับ
บอกถึงความช่วยเหลือที่เธอจะมีให้ครับ
สวัสดีค่ะ สั้นๆนะคะ
ใครที่กักตัวอยู่สิบสี่วัน
ใครที่ไม่มีรายได้ไม่ได้ออกไปทำงานและยังต้องกักตัว
แล้วก็เลี้ยงครอบครัวให้พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้โพสต์นี้นะคะ
พิมลี่จะส่งกล่องกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
ต้องลำบากจริงนะมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะ
ขอให้หัวใจนักสู้อยู่กับทุกคนค่ะ
เดี๋ยวพิมส่งของไปให้เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สามสิบสอง
วินาทีแต่ได้ใจความฮะ
ปรากฏว่ามีคนเข้าไปแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์

มีคนมากดถูกใจถึงเจ็ดแสนกว่าคน
แล้วก็แชร์ต่อถึงหนึ่งแสนกว่าครั้ง
ในทั้งหมดนี้นะครับมีส่วนหนึ่งที่เข้าไปขอบคุณ
แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่
กำลังเดือดร้อนแต่ส่วนใหญ่นะครับ
ที่ส่งไปคือคนที่เดือดร้อนจริงไม่มีทางออก
โดยทุกคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมครับ

เขามากดถูกใจครบทุกข้อความเลยครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อแจ้งเบื้องต้นให้กับผู้ที่เดือดร้อนได้รู้ว่า

แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือแน่นอนนะฮะ
บางคนเข้ามาแจ้งขอความช่วยเหลือแทนคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนบ้าน
พอเห็นความเดือดร้อนแต่ไม่มีกำลังจะไปช่วยเขานะฮะ
แต่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้อาหารประทังชีวิต
อันนี้สำคัญมากนมสำหรับเด็กนะฮะ

นี่คือกำลังใจจากคนที่มีกำลังมีทุนทรัพย์ที่เผื่อแผ่ไปถึงคนที่เดือดร้อนนะครับ
ซึ่งในสังคมไทยเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ
เมื่อประเทศเข้าสู่วิกฤตอยากเล่าให้น้องทั้งสองคนฟัง
รอบนี้ แบบนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมทำแบบนี้นะ

ผมไปรวบรวมเพื่อนที่แสดงความประสงค์
เรื่องนมนี่สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมครับ
นมสำหรับเด็กเนี่ยบางคนต้องกินนมผง
เพราะกินนมกล่องไม่ได้นะฮะเพราะยังเล็กอยู่
คือผมใช้วิธีนี้ผมเอาเพื่อนที่มีกำลังมาแจ้งความประสงค์ไว้
แล้วก็ให้คนมาลงชื่อไว้ว่าใครอยากได้นมแบบไหนบ้าง
ก็จับคู่กันส่งของกันเองโดยผมเป็นตัวกลางแค่นั้นไม่จับเงิน
สัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับไปแล้วจะจะทำอีกเดี๋ยวจะเชิญน้องทั้งสองคนช่วยด้วย ได้

นมอย่าลืมนะอย่าลืมนึกแต่อาหารการกินของผู้ใหญ่นะ
นมสำคัญนะครับแล้วเด็กบางคนก็กินนมต่างกันด้วย
ค่ะ เออนะ อืม